ก้าวไกล และก็พรรคร่วมรัฐบาลค่ะ โดยมีการปฏิรูปทั้งที่ดินการเกษตรปศุสัตว์การประมง
เนื้อหา ยี่สิบสาม ข้อ ห้า ประเด็น แต่วันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมถอดประเด็น
ดูข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อม ห้า ข้อกันหน่อย
ข้อแรกคือเรื่องของการปฏิรูปที่ดินทวงคืนผืนป่าด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
และการคำนวณราคากำลังการผลิตต่างๆเพื่อที่จะให้ค่าครองชีพประชาชน
แล้วก็สร้างความมั่นคงทางพลังงานให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
เป็นการลดต้นทุนการผลิต ส่งเสริมการตลาดเทคโนโลยีและก็แหล่งน้ำ
รวมไปถึงการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ
คือการแก้ไขกฎหมายการประมง มีการฟื้นฟู แล้วก็มีการพัฒนาอาชีพการประมงให้ยั่งยืนต่อไป
ก๊าซเรือนกระจกต่างๆ สร้างความร่วมมือภายในประเทศและก็ระหว่างประเทศ
รวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการบ้าน
การบ้านที่ประชาชนต้องรอตรวจจากรัฐบาลก้าวไกล ตรวจจากคุณพิธาที่หากได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรี